คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของรถยนต์คันหนึ่ง
โอ้โหขับสายไปสายมาเป็นงูเลย
หวาดเสียวว่าจะชนคนหรือว่าชนรถคันอื่น

จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงชุมชนแห่งหนึ่ง
คนที่ขับรถตามหลังกับชาวบ้านพยายามช่วยกันรุมเลยนะ
ไม่ได้ไปรุมทำร้ายเขานะแต่รุมเพื่อจะช่วยเหลือเขาออกมาจากรถ
เพราะเชื่อว่าเมาแล้วขับต่อไปไม่ไหวแน่
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเอาไปดูคลิปนี้กันครับ
ต้นต้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนั้น ก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ อุ้ยเสียวอะ มันมีแต่คนมองนั่น เอาไฟไปเผา ซึ่งโจโฉก็หัวเราะลั่นเลยว่าเผาได้ยังไงลมมันพัดไปทางโน้น ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้ชัดเลยอะคือมันมาเลนขวาไปแล้วอะค่ะ
เอียงหนักเลย เออนะฮะก็ตลอดทางแหละครับแม้ว่าจะไม่ได้ขับเร็วมากเท่าไหร่นัก ใช่
ที่มี กล้องติดอยู่หน้ารถเนี่ยเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
บอกว่าเป็นรถเก๋งสีบรอนเงินขับสายไปสายมาอย่างหน้าหวาดเสียว
จะเห็นว่ามีหลายจังหวะที่ขับออกไปนอกเลนของตัวเอง
เลนขวาเกือบไปชนกับรถที่วิ่งสวนทางมาหลายคัน
ต้องมีการหักหลบกันแถมบางครั้งยังเร่งเครื่องอีกด้วยนะครับ
กระทั่งรถคันนี้ขับมาถึงบริเวณที่เป็นชุมชน
อยู่ก็จอดกลางถนนพยายามเร่งเครื่องอีก
เจ้าของคลิปหรือว่าคนที่ขับรถนี้แล้วก็มีผู้หญิงนั่งมาด้วย
อุ๊ยตลอดทางเพราะว่าลุ้นตลอดทางเหมือนกันนะฮะ
เขาก็เลยต้องลงจากรถมาเพื่อที่จะไปบอกชาวบ้านว่า
รถคันนี้คนขับเมาจากนั้นนะฮะก็ลงมาเคาะกระจกเรียก
ให้คนขับรถที่สายไปสายมาเปิดรถ
เพราะเชื่อว่าคงขับรถต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะฮะ
จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยประคองคนที่ขับรถและเมาออกจากรถ
แล้วคนที่ขับรถตาม
เขาก็เลยเข้าไปขับรถสีบรอนคันนี้แทน
เพื่อไปจอดข้างทาง
เหตุในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บนถนนเรียบคลองสองจังหวัดปฐุมธานี
ผู้โพสต์ระบุข้อความนะครับว่าลุ้นตลอดทางเลย
ฟังจากเสียงผู้หญิงคนข้างผมก็คือแม่
แม่ผมเนี่ยโอ้โหลุ้นหนักเลยนะฮะ

ก่อนหน้าคลิปพี่เขาเล่น

ถ้ารู้ว่าไม่ไหวก็จอดรถนอนเถอะครับ
เดี๋ยวพาไปเล่นฟาสเก้า
เขาก็โพสต์ไว้แบบนี้ หลังคลิปเผยแพร่ออกไปก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากเลยนะครับบอกโหถ้าถึงขนาดเมาแล้วขับแบบนี้
รายอย่าขับเลยดีกว่านะครับแล้วก็ชื่นชมสำหรับคนที่ขับตามมาแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะครับ